สวัสดีครับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้เนี่ยนะครับยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมหนาวที่แผ่มาจากจีนอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
ดังนั้นจึงทำให้ภาพรวมวันนี้เนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจะสังเกตว่าตอนนี้ไม่มีกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาปกคลุมนะครับ
นั่นก็หมายความว่าวันนี้ตลอดทั้งวันครับท้องฟ้าเหนือขอนแก่นก็จะโปร่งโล่งเป็นพิเศษนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของแสงแดดนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่า จังหวัดขอนแก่นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางไปหรือว่าใครที่ปักหลักอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ
จะสังเกตว่าขณะนี้เนี่ยนะครับยังคงมีลมพัดเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ลมนี้จะค่อยๆแผ่วนะครับในช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไป
นั่นก็หมายความว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับลมก็จะเบาอากาศในบริเวณดังกล่าวก็จะไหลเวียนแล้วก็ถ่ายเทได้น้อยกว่าในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นอย่างไรขณะนี้นะครับ
องศาเซลเซียตหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะค่อยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยถ้าหากเราคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่าในช่วงประมาณบ่ายสี่โมงเย็นครับจะเป็นช่วงที่อุณหภูมินั้นไต่ระดับถึงจุดสูงสุดของวันนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบสององศานะครับ
ความชื้นจะสังเกตว่ามีถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดแน่นเนื้อแน่นตัวเป็นพิเศษนะครับ
ใครที่อยู่กลางแจ้งนานๆอาจจะต้องระวังหน่อยอาจจะเป็นลมแดดได้ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันคาดการณ์นะครับอย่างที่บอกไปนี่นะครับช่วงประมาณบ่ายสี่นะครับอุณหภูมิประมาณสามสิบสององศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากนั้นอากาศจะค่อยๆเย็นลงนะครับช่วงเย็นจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียสส่วนช่วงค่ำก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับลมนั้นช่วงเย็นเนี่ยนะครับกระแสลมก็จะค่อยๆพัดช้าลงนะครับจะสังเกตว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยนะครับประมาณสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงเย็นก็จะค่อยๆพัดช้าลงมาแรงอีกทีนึงในช่วงค่ำนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์รายชั่วโมงกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างถ้าหากคุณผู้ชมดูภาพภาพนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมง
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงตีสี่ของพรุ่งนี้ครับท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งโล่งนะครับแดดในตอนกลางวันตั้งแต่เช้าต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็น ค่อนข้างแรงเป็นพิเศษนะครับใครที่ต้องอยู่กลางแจ้งนานๆก็จะต้องระวังเรื่องของอันตรายจากแสงแดดด้วยนะครับอาจจะมีผิวไหม้ได้นะครับใครที่อยู่นานๆตากแดดนานๆเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าอุณหภูมินั้นช่วงเช้ากับช่วงที่ มีอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะครับหากลบกันแล้วอุณหภูมินั้นต่างกันสิบกว่าองศาเซลเซียสเลยนะครับดังนั้นใครที่
อยู่กลางแจ้ง แล้วก็อยู่ตั้งแต่ช่วงเช้าต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังหน่อยอุณหภูมิที่แตกต่างกันเยอะแบบนี้ คนที่ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับอาจจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับก็ยังคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์